สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะ

ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน
คู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์
อาทิตย์ก็ยังเจอกันนะ ทุกวันเลยค่ะ

ความไลน์มาร่วมสนุกพูดคุยกันดีกว่านะครับ

แสดงความเห็นในแต่ละข่าวที่เราเตรียมจะเล่าไป
หรืออยากจะบอกเราก็ได้ว่าคุณอยู่ที่ไหน
อยู่พื้นที่จังหวัดตำบลอะไร
ฝนตกหรือเปล่ากินข้าวกับอะไร

ส่งไลน์มาคุยกันหน้าจอตรงนี้ไม่เสียสตางค์เลยค่ะ
ครับวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรามันหลากหลายฮะ

ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
ยืนหนึ่งในสัปดาห์นี้กับคลิปของพ่อหนุ่มคนนี้
แว้นฟ้อบอกเลยไม่หล่อและไม่เฟี้ยว

จะเป็นอย่างไรต้องติดตาม
ชาวบ้านจัดงานบุญบ้างไฟเพื่อขอฝนตามความเชื่อ
แต่ไงกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกันแบบนี้ต้องติดตาม
ช้างป่าบุกบุกถึงที่พักคนงาน
งานนี้คนงานสี่ชีวิตต่างพากันกระโดดหน้าต่างหนี
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัด สะบัด ข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว กลับมาดูกันต่อกับคู่กัดสะบัดข่าวในวันอาทิตย์ค่ะ จัดเต็มยาวๆเบรกนี้เข้มข้นเลยครับคุณชิสา คุณผู้ชมติดตามกันด้วยนะฮะเป็นเรื่องราวข่าวสารที่ว่ารอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณพลาดไม่ได้ ถ้าหากว่าคุณพลาดแล้วมาติดตามช่วงนี้ จริง
เดี๋ยวจะเล่า ให้ฟังเรื่องของเรื่องมีผู้ชายอายุห้าสิบปีแกออกไปหาปลา หาปลาเสร็จแล้วยังไงไม่ยอมกลับบ้าน คนที่บ้านเราก็เป็นห่วง ค่ะ ค่ะ เออ
นี่ทำไมถึงไม่ยอมกลับว่ากันว่า
สุดท้ายไปเจอนะแต่ไปเจอในจุดที่เพื่อนของเขาเสียชีวิตตรงนั้น

เขาก็เลยล่ำลือว่าผีบังตาจะมาเอาชีวิตไปอยู่ด้วยครับ
เราได้กันไม่ดีด้วยเราคิดดูอย่างนี้จะตามรอยมานะรับไปอยู่ตามที่ตามทางนะ
องแม่เก้านะให้เก้าแต่ชาวบ้าน

ไปตามหมอดำหมอศัยศาสตร์ประจำหมู่บ้าน

มาทำพิธีแบบนี้นี่ใช้มีดหมอจิ้มไปที่ศีรษะของนายประภาสชารัฐ

แล้วก็ท่องคาถาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะ

ก่อนที่จะจูงมือในจุกเนี่ยกลับเข้าบ้าน
แล้วห้ามเลยบอกว่านี่ถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่หรือใครเนี่ยนะฮะ
มาชวนออกไปข้างนอกห้ามไปนะ

สาเหตุที่สั่งห้ามแบบนี้เนื่องจากว่าเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ในจุกออกไปหาปลาตามร่องน้ำในสวนปาม
บริเวณบ้านในพื้นที่ตำบลบางรูปอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละ

ไปตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่กลับบ้าน

พอตกดึกกลางคืนก็ยังไม่เห็น

จนรุ่งเช้าวันที่หกมิถุนายนนี่แหละค่ะ
ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่กู้ภัยกว่าห้าสิบนาย
กระจายกำลังออกค้นหาตามภูเขา
ตามสวนยางพาราแล้วก็สวนปาล์มน้ำมันกันให้ควักเลย

ใช่ใส่ย่าบ้างผักบ้างที่ในจุกเนี่ยแกมักจะเก็บเอาไว้ด้วย

เอางี้เจอบางสิ่งบางอย่างอีกต่างหากคือกระเป๋าสะพายสีดำของนายจุก
ถูกวางเอาไว้ที่โคนต้นยางพารา

ตอนนั้นชาวบ้านยังไม่เจอก็ส่งเสียงเรียกร้อง
จุกเอ้ยจุกเอ้ยจุกอยู่ไหน
ตะโกนหาเป็นระยะระยะคุณผู้ชม

ส่วนชาวบ้านจำนวนนึงเนี่ยนะคะได้ไปเชิญหมอดำก็คือนายวาสนาเนี่ยคนนี้
เป็นหมอศัยศาสตร์ที่อยู่ในพื้นที่แล้วชาวบ้านเขานับถือเนี่ยนะคะ
ให้มาช่วยทำพิธีหน่อยอยากจะเจอตัวในจุกนะคะ

ไม่นานนะมีชาวบ้านไปเจอในจุกเนี่ยนั่งหมดแรง
สลึมสลือเหม่อลอยอยู่ใต้ต้นปามห่างจากบ้านของในจุกไปสักสี่กิโลเมตรได้
ซึ่งจุดนั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้กับในแคนค่ะ

ถูกยิงตายอะเมื่อสองสัปดาห์ก่อนอะคือมันอยู่จุดนั้นเลยอะ
เขาก็เชื่อดิเป็นเรื่องอาถรรพ์หรือเปล่า
เหมือนว่าถูกผีบังตา

เป็นวิญญาณของเพื่อนที่ถูกยิงตายนะมาชวน

นี่คุณชิสาดูช่วงนี้นะ
ช่วงที่หมอก็ศัยศาสตร์แกทำพิธี
เอามีดเนี่ยนะทิ้มเข้าไปในกระบอกน้ำแบบนี้แล้วก็นี่
ดื่มเลยให้ดื่มให้ในจุกดื่ม
เนี่ยค่ะน่าจะเป็นพวกเหมือนน้ำมนต์ล้างมีดหมออะไรอย่างนี้ไหม

ชัดเจน เพราะว่าอะไรหายไปทั้งคืนนี่อาจจะหิวน้ำก็ได้แหละ นั่นน่ะดิ
แต่หมอดามหมอศัยศาสตร์บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับในจุกเนี่ย
ส่วนหนึ่งนะมาจากเรื่องยาเสพติด
เพราะว่าในจุกอาจจะเสพยาจนหลอนก็ได้
แล้วอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากวิญญาณของในแคนเนี่ยมาชวนให้ไปเหมือนกัน ใช่เออเป็นเรื่องส่วนบุคคลจริงๆ ไอ้เรื่องความเชื่อก็ว่าไปนะ แต่ส่วนเรื่องของส่วนบุคคลถ้าหากว่าไป
ยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่แบบว่ามันทำให้มึนเมาแล้วก็ถ้าเลิกได้ก็เลิกนะ ถูกมันไม่ได้มีดีต่อใครทั้งนั้นนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็ไม่ดีเหมือนกัน เรื่องของการยกพวกตีกัน ยิ่งงานบุญงาน ครับ นั่นไง
ดังสนั่นเลยค่ะ ปืนแท้ๆนี่แหละคุณช นึกว่าเขาจุดประทัด
นะเนี่ยค่ะ ติ๊กต็อกของผู้ใช้รายหนึ่งเขานำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้นะคะ ก็เป็นช่วงเหตุการณ์ที่วัยรุ่นครับ
กว่าสิบคนอะคือนับไม่ถ้วนเหมือนกันชุลมุนวุ่นวายนะคะ
มาตีกันหน้าเวทีหมอลำจากนั้นก็

แล้วก็เสื้อกั๊กสีน้ำเงิน

เมื่อวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
เห็นแต่คลิปอย่างเดียวหลายคนได้แต่สงสัยใช่ไหมล่ะ

คือนายนัทธวุฒิกุลคริสเตียน
ประหลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอโพนทอง

เนี่ยฮะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐจริง

เนี่ยในวันนั้นได้รับแจ้งจากกำนันตำบลโพศรีสว่างว่า

ก่อความรุนแรงที่บริเวณหน้าเวทีหมอลำ

ตัวเขาก็นำกำลังไปดูแลความสงบด้วย

กลุ่มวัยรุ่นที่กำลังทะเลาะวิวาดกันเป็นกลุ่มใหญ่
ก็โหแตกตื่นฮือฮาโวยวาย
เจ้าหน้าที่ก็รีบไประงับเหตุค่ะ

ใช้ไม้ยาวประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรเนี่ย
มาตีที่ต้นแขนซ้ายของเจ้าหน้าที่

เห็นมีการถือวัตถุคล้ายปืน

เขาก็เลยบอกว่าที่ยิงอยู่เนี่ย
มันเป็นกระสุนซ้อมไม่ใช่ปืนกระบอกจริง

คือยิงเพื่อระงับเหตุไงเป็นการขู่ให้กับผู้เกาะเหตุ

แต่อย่างนี้คุณชิสายิงปืนขึ้นฟ้าคิดว่าจะจบเหรอ

ตอนที่ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อขู่แล้วเนี่ย
ยังมีวัยรุ่นมาทำร้ายเจ้าหน้าที่
ให้ต้องตกใจตกอกตกใจและบาดเจ็บอยู่เลย

แล้วเขาบอกว่ามีบางคนนะถือบางสิ่งบางอย่าง

แต่อย่างนี้พอเจ้าหน้าที่เข้ามาเยอะ

เหมือนกับว่าคนคนนั้นวางอาวุธปืน
ไอ้อาวุธที่แบบ คือยังไงอะ
คือวางวัตถุที่คล้ายปืนลง

ประหลัดเองก็บอกว่าก็มันก็เห็นไม่ชัด
เออก็ไม่รู้ละเหมือนเหมือนจะใช่ก็ขู่ไว้ก่อน
แต่อย่างนี้มีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งมา
กำปั้นชกที่บริเวณหน้าผากของประหลัดด้วย

พอหลังจากเหตุที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็เลยโทรศัพท์แจ้งให้ในอำเภอโพนทองได้รับทราบ
ในอำเภอก็เลยสั่งให้หมอลำหยุดการแสดงเลย
เท่านั้นแหละค่ะวัยรุ่นไม่พอใจค่ะ
ร้องโฮแสดงความไม่พอใจแล้วก็ขู่เจ้าหน้าที่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์ที่สพโพนทอง
เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แล้วเดี๋ยวจะดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุวุ่นวายทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วย
โอ้โหเอาอย่างนี้นะตอนนี้บุญบ้างไฟมันก็มีเยอะนะ
เป็นช่วงหน้าเทศกาล ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลายคนเขาไปเพื่อความสนุกสนานและอยากจะไปทำบุญทำตามประเพณี

แต่คนเหล่านี้บางทีก็ต้องจัดการนะ
คึกขนองนะคะมีหนึ่งก็มีสองก็เฮโลกันมาแบบนี้
อย่างนี้เราไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายขึ้นนะคะ
มาเรื่องนี้บ้างครับการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่มันน่ากลัว
เรียกได้ว่าแว้นฟ้อไม่หล่อแล้วก็ไม่เฟี้ยวไม่ต้องทำตามเขานะครับ
จริง ของจริง โอ้ ย โอ้ย แหวนฟอหล่อเฟี้ยวเหรอไม่ใช่ นะนี่หนุ่มฟอทำไมหล่อทำไมเฟี้ยว ไม่

เชียสาวเห็นแล้วร้องเพลียจริงเลยนะเพีย
เดี๋ยวก่อนมันคุ้นอะคุณร้องเพลงป่ะเนี่ย
ไม่ได้ร้องเพลงแต่ให้ดูนิสัยอย่างนี้น่ากลัวนะ
พฤติกรรมแบบนี้คือมันแบบประมาทมากนะคะ
ถูกต้องแล้วยังไงล่ะขับไปขับมาคุณเอ็นหลังแล้วยกมือไหว้

โอ้ยเอาเอาเรื่องของเรื่องนะครับ

แล้วก็มีแคปชั่นว่านี่มันมันพลังใบหรือเปล่า

หรือจะมาเป็นเม็ดพูดแบบเสียดสีประชดประชัน
ทำไมดูดีดซะละเกิน
เห็นแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นห่วง

ขับขี่แบบว่าชวัดเฉวียงปาดซ้ายปาดขวา
กระจกมองข้างก็ไม่มี เป็นเป็นการขับขี่ที่พร้อมมาก โอ้ พร้อมที่จะ

กำลังจะชนรถคันนี้อยู่แล้ว
เบี่ยงออกทัน
เบี่ยงออกทันครับคุณผู้ชมครับ

คือช่วงนั้นน่ะพลเมืองดีที่เขาขับรถตามน่ะ

จะชนอยู่แล้วจะชนท้ายรถบรรทุกคันนี้อยู่แล้ว

มันหวาดเสียวมากหวิดไปนิดเดียวเองคุณชิสา
ใช่ค่ะไปดูหน่อยว่าเจ้าของคลิปนี้คือใครนะ

เล่าเหตุการณ์ให้นักข่าวฟังบอกว่า
หลังจากที่เขาเลิกงานกำลังขับรถจากเชียงใหม่

ใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์
แล้วก็วิ่งเข้าเส้นทางสายหลักสายเอเชีย

เห็นแล้วแหละว่าเออขับมาแปลกเนอะ

งั้นตั้งกล้องถ่ายคลิปเอาไว้หน่อยดีกว่า
แล้วผู้ชายคนนี้ก็ขับรถอันตราย

ท่าทางเขาเหมือนกับไม่ปกติ
อย่างที่คุณชนะพูดเอาไว้แต่ต้นดูเด็ดดีดแปลกคือพลังดูเยอะดูล้นนะคะ
เขาก็เลยขับตามไปเรื่อยสักประมาณระยะทาง สี่ถึงห้า กิโลเมตรเห็นจะได้อะค่ะ
แล้วระหว่างนั้นเขาก็เตือนเป็นระยะด้วยนะคุณชนะ
บางทีแบบฉลับซ้ายฉลับขวาบ้างจะไปเฉียวเกาะกลางบ้างเขาก็หวาดเสียวแทนไง
เอาง่ายนะถนนสี่เลนสายเอเชียแบบนี้
โอ้โฮมอเตอร์ไซค์ไม่ควรที่จะไปอยู่เลนขวาสุด
ใช่เลนนั้นรถใหญ่เขาใช้ความเร็วนะครับ

เป็นไปได้ควรอยู่ซ้ายสุดนั่นแหละดีที่สุดแล้ว
สุดท้ายนะตำรวจรับเรื่องนี้แล้วรู้แล้วด้วยนะคุณชนะนะครับ
ค่ะตำรวจทราบชื่อค่ะก็คือนายชัดพุ่มเกษม

อำเภอกรกพระจังหวัดนครสวรรค์

คือถ้าถ่ายรูปอะเท่แต่ตอนขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เท่นะพี่นะ
เท่เลยแล้วที่สำคัญทราบมาเบื้องต้นนะว่า
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่านายคนนี้ก็ชอบขับรถแบบนี้แหละ
คึกขนองชอบโชว์ขับรถเร็ว
คนในพื้นที่เขาบอกว่ารู้พฤติกรรมเป็นอย่างดี
เมืองต้นนะครับทางตำรวจออกหมายเรียกเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
ในข้อหาขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
และสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น
ไม่ติดป้ายทะเบียนแล้วก็ไม่มีใบอนุญาตในการขับขี่
โดนไปหลายคดีหลายกระทงเลย
หลายข้อหาเลยนะคะต้องโดนเขาสักวัน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยไปเกิดอุบัติเหตุอาจจะเสียเสียหายมากกว่านี้ก็ได้

ถ้าขี่รถเร็วเนี่ยมันอาจจะเกิดการชนกันกลางแยกแบบเหตุการณ์นี้ก็ได้ค่ะ
ว่าเออขับรถชนกันมันจะเริ่มขึ้นตอนไหนสังเกตรถตู้คัน
นี้เขาก็เหมือนชะลอเห็นไหมคะฝั่งเขามีไฟ

แต่จังหวะที่เขาออกตัวบ้างล่ะ

แต่คันสีขาวมายังไงก็ไม่รู้
คุณผู้ชมพุ่งชนรถตู้คันนั้นไปเต็มอะ

แล้วเป็นแยกร้อยศพด้วย บางคนพูดแบบนั้นเพราะมันคือเรื่องจริง
เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมากเหตุผลง่าย
เขาว่ากันว่าตรงนั้นไม่มีสัญญาณไฟจราจร
แม้จะมีไฟกระพริบอยู่แต่บางทีมันก็อาจจะช่วยไม่ได้

พอดูแล้วน่าจะมีคนใช้รถใช้ถนนเส้นทางนี้เยอะพอสมควรเลย ครับ
เรื่องนี้ช้างบุกครับช้างป่าบุกไปที่บ้านของคนงาน
งานนี้แตกกระเจิงหนีช้างครับ
ภาพนี้ อ้าว ไอ้วิดีโอ
บาท โอ้ยจบเต้ เออ เออ

ชาวบ้านตกใจคนงานแถวนั้นแตกตื่น
เนี่ยฮะช้างตัวเบลอ
แล้วได้ยินเสียงดังปุ้งปั้งนี่คืออะไรอะ
เหมือนกับว่าเขาต้องมีการจุดประทัดหรือทำเสียงดัง

บุกมาอีกแล้วใช้คำว่าบุกมาอีกแล้ว
แสดงว่าไม่ใช่ครั้งแรกครับคุณผู้ชมครับ

ช้างป่าตัวนี้มันมาจากอุทยานแห่งชาติทัพลาน

หมู่สามตะบนทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
พังข้าวของที่บ้านหลังนี้กระจัดกระเจิง

นายเจริญพงศ์เหล่าพงษ์เจริญอายุสามสิบสามปี

เล่าว่าขณะที่ตัวเขาหลับกันอยู่

สี่คนได้ยินเสียงสุนัขมันเห่าแปลกแล้วแหละ

ปรากฏว่าว้ายช้างมา

พูดแบบนี้เลยนะหนีเอาชีวิตรอด

สำนักสงครองยาทำใจ

หนีช้างไปหลบพักก่อน

จนกระทั่งว่ากลับมาดูในตอนเช้า

แต่ไล่ยังไงมันยังไม่ยอมไปอีกนะคุณ
มันก็ยังลื้อหาของกิน

มันช้างต้องกินกล้วยไหมก็อ้อย

แต่ว่าเจ้าละมุดเนี่ยชอบกินข้าวสาร

กินข้าวสารแล้วมีกับข้าวด้วยไหม

มันกินแบบพอใจมันก็กลับออกไป

เหตุการณ์มันไม่สนุกตรงที่ว่ามีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะ
ใช่ค่ะคือนายทองบุตรชัยเฉลิม

ถูกเจ้าละมุดไล่เตะจนร่างไปกระแทกกับต้นไม้
อาการยังไม่ค่อยดีขึ้นคุณดูค่ะต้องนอนติดเตียงอยู่อย่างนี้
ก็อายุเยอะแล้วตั้งหกสิบกว่าจะเจ็ดสิบบอกเลยว่าอาการสาหัส
เป็นห่วงภรรยาของพี่เขาด้วยเพราะว่าภรรยาเขาป่วยติดเตียง
วันต้องจ้างคนมาดูแลแล้วค่าใช้จ่ายคือวันละสามร้อยบาท
งานที่เกี่ยวข้องดูแลหน่อยนะทั้งเรื่องของคนเจ็บ

ใช่ค่ะนอกจากนี้แล้วนะคุณผู้ชมเรื่องที่มันเกิดขึ้นในสังคมเราเนี่ย
พอเราเดือดร้อนเราก็นึกถึงคุณตำรวจให้ตำรวจมาช่วยจับถูกไหมคะให้ช่วยมาช่วยดูหน่อย
เหตุการณ์นี้เหมือนกันตำรวจมาจับผู้ชายคนนึงแต่จับแบบนี้ชาวเน็ตเขาสงสัยมันมากเกินไปหรือเปล่า

เนี่ยค่ะช่วงเวลาที่เกิดเหตุมันตีหนึ่งแล้วไงคุณชนะ กลางดึกเลยค่ะ แล้วพลเมืองดีที่เขาอาศัยอยู่แถวนั้นเห็นไหมเขาได้ยินเสียงเขาก็เลยมาถ่ายคลิปเอาไว้มัน เป็นภาพจากมุมสูงถ่ายลง ครับนี่ อืม
ก็จะเห็นเจ้าหน้าที่สองนายเนี่ยนะกำลังพยายามคุมตัวผู้ชายคนนึงเนี่ยอยู่
แต่ว่าการจับกลุ่มตัวเขานี่ไม่ได้ง่ายอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสแหมดำซอยห้าแขวงสแหมดำเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครนะคะ
คือผู้ชายที่ถูกจับเนี่ยนะคะเขากำลังปั่นจักรยาน
ตำรวจขับมาจอดประกบครับจากนั้นก็ลงมาคุมตัวผู้ชายคนนี้เลยอะอืม
แต่ก็ขัดขืนกันอยู่นานตำรวจทั้งสองนายต้องใช้ยุทธวิธีทั้งเตะ
ต่อยแล้วก็ล็อกตัวล็อกมือแบบสองต่อหนึ่งอย่างนั้นเลยอะค่ะ
โอ้โหเนี่ยฮะเท่าที่เห็นนะ เขาก็มองกันคิดกันบอกกันว่า
เอ๊แบบนี้มันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
อะไรขึ้นทำไมต้องจับกลุ่มกันขนาดนี้
เออเอาแต่อย่างนี้นะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะ
ทั้งเรื่องของผู้ชายคนนั้นที่โดนเรียกตรวจรวมไปถึงคุณตำรวจด้วย
ว่าเขาเนี่ยทำลงไปด้วยเหตุผลอะไรใช่ไหมแล้วยังไงต่อล่ะคลิปนี้
เขาบอกนะบอกว่าให้ปล่อยผมไม่ใช่ผมเดี๋ยวผมจะแจ้งตำรวจ

ใช่ค่ะส่วนคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะเขา
เขาก็พูดถึงสาเหตุของการจับกลุ่มนะ
เขาบอกว่ามันมีเสียงระเบิดดังขึ้นภายในซอย
จากนั้นก็มีตำรวจนี่แหละมาจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้
แสดงว่าคาดการณ์ว่าผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนทำ
แล้วเขาก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ผมปล่อยผมผมไม่ได้ทำอันนี้คือเราประติดประต่อเรื่องนะคะ แต่ตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างการดำเนินการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งการปฏิบัติหน้าที่ของคุณตำรวจ ครับ
ผู้ชายคนนี้ด้วยว่าเขาก่อเหตุอะไรจริงหรือไม่
ก็ไม่สามารถจะสรุปอะไรได้นะตรงนี้
เพราะฉะนั้นใครดูแล้วก็แค่เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น

ให้สังคมของเราไม่มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยอุบัติเหตุครับคุณผู้ชมครับ
รถเนี่ยก็กำลังจะข้ามเลนมาเพื่อที่จะเข้าซอย
ขณะเดียวกันมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งเขามาทางตรง
แล้วเหมือนกับว่าจังหวะมันมาเจอกันพอดี

สร้างความสุขของรถกระบะ

ไม่ได้มาบอกว่าใครผิดใครถูกแต่ประการใด

สุดท้ายเนี่ยมันเหมือนมาในจังหวะที่ต่างฝ่ายต่างก็
จะขอไปก่อนแหละ สุดท้ายครับเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้ม

ขณะเดียวกันรถกระบะเหมือนกับว่าเขาเลี้ยวมาแล้วครึ่งคัน
หน้าโผล่มาแล้วไง จะให้เขาไปต่อเขาก็ตกใจ
จะให้เขาทำยังไงเขาถ้าทำได้แค่เบรกอยู่ตรงนั้น
มอเตอร์ไซค์เองก็เบรกแล้วก็ฉลับล้ม
ฝากเตือนกันนะครับเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดที่บริเวณ
ด้านหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารจันทบุรี
ขอขอบคุณภาพนี้จากเฟซบุ๊ก
ศูนย์ควบคุมความปลอดภัยเทศบาลเมืองจันทบุรีครับ
คลิปหนึ่งจากเฟซบุ๊กตะกรวดขับรถ

เพจนี้เขาก็แชร์อุบัติเหตุเยอะเอามาเตือนใจกันนะคุณผู้ชม
เป็นเรื่องราวที่เจ้าของคลิปนี้เสียวไส้จริงค่ะ
เพราะว่าโดนกระบะเนี่ยขับรถตัดหน้าเลยค่ะ
เป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไง

เอาเอามายังไงล่ะเนี่ย เห็นไหมคะปาดหน้าไป

ข้ออ้างเหล่านั้นอย่ามาใช้เลย
เพราะว่ามันมีโอกาสทำให้เกิดอุบัติเหตุ

ใช่ค่ะนิดเดียวจริงนี่เสี้ยววินาทีของการเกิดอุบัติเหตุนะ
ใจเย็นใช้รถใช้ถนนก็ค่อยไปแล้วกัน
มันเป็นไปได้แหละบางทีเราอาจจะมีอารมณ์บ้างมีโมโหบ้าง
ยุบหนอพองหนอท่องไว้ท่องไว้ จริง

ดีกว่าจะเกิดอุบัติเหตุปาดเข้าอย่างนี้เกิดอุบัติเหตุ
คุณจะไม่มีโอกาสได้ขับต่อนะฝากเตือนไว้แบบนี้

ไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับเขาบอกว่าเป็นเรื่องของ
ความรัก ถูก ความรักใช่ไหม
ความรักมันตีค่าเป็นมูลค่าไม่ได้นะ

อย่างเช่นความรักของคู่นี้มีเท่าไหร่ก็มาเถอะ
เมื่อรักกันแล้วสุดท้ายก็ได้แต่งงานกัน
ไปดูสินสอดทองมั่นของคู่นี้ครับ
มาแล้วมาแล้วขบวนขันหมากจากฝ่ายชายจ้า
จ้านี่บรรยากาศก็น่ารักดี
และที่สำคัญผมบอกเลยนะว่าชื่นมื้น

เจ้าบ่าวครับนายพงเทพฉิมนาคอายุสามสิบสองปี
เขาคนนี้ยกขบวนขันหมากพร้อมกับเงินสดสินสอด
เฮ้ย ฟังไม่ผิดใช่ไหมคะ ฟังแล้วตกใจ
ไปสู่ขอนางสาวคนนี้เลยครับนางสาววิยดาพิกุลเขียว
เจ้าสาว น่ารักนะ อายุ ยี่สิบหก เองคุณผู้ชม ค่ะ
ไปถึงที่บ้านเจ้าสาวเลยครับในอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมา
แขกเรือเพียบครอบครัวมาร่วมแสดงความยินดี
ไปถามนายพงเทพหน่อยเจ้าบ่าวบอกว่า
ตัวเลขเงินสินสอดที่มาให้ครั้งนี้ถือว่าเป็นเลขมงคลครับ
ใครก็ชอบผมก็ชอบเลขเก้า จะได้ก้าวหน้า
เพราะว่าถ้าก้าวมาแล้วก็โอ้โห ยังไงก็กิน
ฮะ คุณหมายถึงเก้าอะไร กินแน่นอน เก้านี่มาได้ยังไงก็ป๊อกแล้ว
อุ้ยไม่น่าดีแล้วมั้งคุณชนะ แซวแซว

เลขมงคลของคนไทยใช่ไหมเลขเก้า ใช่ค่ะ
แล้วมีคนบางคนเขาก็บอกว่าตั้งข้อสังเกตไง
แหมเรื่องเงินทองอะเนาะไม่เข้าใครออกใคร
แต่ว่าเรามักจะเห็นไงงานทั่วไปเขาก็หลักหมื่นหลักแสนใช่ไหมหลักล้านก็มี
แบบนี้มันต้องมีที่มาที่ไปแหละคุณชิสา
ไปถามคุณคนนี้กันเลยนะคะ
แล้วก็ยังเป็นหัวหน้างานของเจ้าบ่าว
เขาบอกว่าเจ้าบ่าวเนี่ยเคยมาบอก
ว่าอยากแต่งงานกับเจ้าสาวมานานแล้ว
อยากจะดูแลเธออย่างใกล้ชิด
เพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงค่ะมีโรครุมร้าว
แต่ติดอยู่ที่ว่าครอบครัวของทั้งสองคนเนี่ย
ยังไม่พร้อมที่จะจัดงานวิวา

อย่างประหยัดมันก็ไม่ใช่น้อยอะค่ะ
เธอเองในฐานะหัวหน้างานก็เลยเห็นใจ
เลยตั้งใจเลยว่าเดี๋ยวสารฝันให้เจ้าบ่าวเป็นจริงแน่นอน

จัดหาช่างหน้าช่างผมมาให้
ส่วนเพื่อนร่วมงานของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเองก็ออกแรง
คือทุกคนมาช่วยกันด้วยใจ

มันมีค่ามากกว่าไอ้สินสอดที่ว่าเป็นล้านอีกนะ

มาเพื่อทำให้คู่บ่าวสาวคู่นี้ได้สารฝันที่เป็นจริง

ลืมไปเลยไอ้เรื่องสินสอดเก้าเก้าเก้าน่ะ

เขาไปสารต่อสร้างความมั่งคั่งไปได้อีก

ก็พาไปดูเลิก เลิกกันสิก็พา ไปดูเลิกแทนที่จะได้แต่ง ไม่ไม่ต้อง ไปดูหรอก เลิกอะไม่ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกกัน เป็นไง เอ้า ไม่ได้ให้ดูให้ เลิกสิแหม
เออเอายังไงก็ตามเรื่องของคนสองคนถ้าคุยกันลงตัวมันก็ดีไปนะคะ
อะเรื่องนี้กันบ้างคุณผู้ชมเด็กนักเรียนแหมคึกขนองจริง
เรื่องของเรื่องรถแห่ผ่านหน้าโรงเรียน จะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัด ข่าวเด็ก สนุกสิ สบัดข่าว เด็ก
มา ไม่รู้เธอก็ไม่รู้ว่าเธอน่าดู

แม่แฟนผู้ใดละน้อง ขอเลขบัญชีพ้องเพ
ครูมา
แต่นี่เรียกได้ว่ามีหัวหน้าแก๊งนะ
ค่ะ นี่นำนำมันโอ้พิท่าแต่ละคน แล้วนำนำพักพวกมา

มาทั้งชั้นเรียนมาทั้งห้อง

เห็นคู่แล้ว

ไอ้พวกนี้เรียนไม่เรียนจะเต้นอย่างเดียวเลย

วันไม่ได้เรียนเลยเนี่ยขอบคุณติ๊กต๊อกด้วยนะ
คุณชนะชอบใจคลิปนี้มากเลย

เนี่ยเออเพลงนี้ฮิตเหลือเกินนะคะ
แล้วเพลงนี้นะจะมีใครมาเต้นบ้าง
ไปดูหนูน้อยคนนี้ลีลาไม่ธรรมดาค่ะ

เฮ้ย ทั้งแขนทั้งเอวทั้งตัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย

การไล่ไล่ออกลีลาท่าทางอะ
ไปดูเพิ่มเติมได้ในติ๊กต๊อก สิบเอ็ด สิบเอ็ด แน่น

ไปดูกันหน่อยเวลาที่แม่ไม่อยู่บ้านเป็นโอกาสที่ดีของเรา

ไปดูเด็กชายคนนี้เขาทำอะไรเมื่อแม่ไม่อยู่ฮะ
ส้นสูงแม่มาใส่ แม่หนูก็อยากใส่ เป็นผู้ชายเต็มร้อยเป็นผู้ชายเต็มร้อย แน่ใจ แน่ใจ ลูกสาว ดิฉันขอให้ความน่ารักของน้องเต็มสิบไม่มีหัก

อย่างเดียวได้ไหม แต่น่ารัก คุณ
น่ารักมาก เออ คือผมชอบความน่ารักของน้องเขาอะ จริงๆนะ
คือไม่รู้แหละหยอกหรือเปล่าแต่ว่าคือเขาก็สร้างเสียงหัวเราะ

ไม่คือยุคนี้สมัยนี้คุณผู้ชมเปิดกว้างหมดแล้ว ไม่มีจำกัด
ไม่ว่าคุณจะนิยามตัวเราเองเป็นแบบไหน
ขอเป็นคนดีตั้งใจทำในสิ่งที่ตัวเองชอบโอเคหมดแต่ที่เราดูแล้วแบบรู้สึกขำคือความน่ารักของน้องเขา
คือเนี่ยเขาบอกแมนเต็มร้อยแต่ว่าเจอจิ้งจกกรี๊ดนะ
คือเหมือนเขากำลังทำให้เรามีความสุขไปด้วยนะ
ลักษณะเขาก็หยอกล้อเล่นกับแม่เขา
จากคุณหนุ่งหนิงนิ้งนิ้งแปดเจ็ดสามเจ็ดค่ะ พักกันหน่อยดีกว่าคุณชนะ ครับ
ยังไงนะ พักกันก่อนอ้าวสนุกเพลินไง อ้าวเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวครับคุณผู้ชม พักกันก่อน
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ คู่ กัด สะบัดข่าว คู่ กัดสะบัด ข่าว
กลับมากลับมาในเบรกนี้
มาดูความดีดความพลังของน้องแมวกันหน่อย

ไปดูซิว่าพลังมันเยอะขนาดไหนครับ
โอ้โห นี่ไง เอาใบกระท่อมให้แมวกินใช่ไหมสารภาพมา

ผมเลี้ยงแมวผมรู้คือเวลามันแบบว่าตื่นขึ้นมาแล้วมันดีดอะ
มันจะเป็นอย่างนี้อารมณ์มันเหมือนชวนเราเล่นอะ
แล้วมันไม่สนหรอกนะว่าเรานอนอยู่
บางทีมันก็กระโดดมาเหยียบบนตัวเราแล้วก็ดีดต่อ
ไอ้ช่วงที่มันดีดอย่างนี้น่ากลัวนะ

กงเล็บมันเนี่ย คุณนึกภาพดู

แล้วมันจิกลงบนตัวเราอะ

แต่น่าจะไม่ใช่กรงเล็บแมว
ดูแล้วน่าจะเป็นเล็บสาวหรือเปล่า

ไม่ไม่เคยไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะ

ไม่เป็นไรมาดูเรื่องแมวนะคะ
คุณเลี้ยงแมวคุณก็คิดว่ามันมีพฤติกรรมแบบนี้เป็นไปได้

แต่ว่าดิฉันว่าในคลิปยังฟีสภาพให้เร็วขึ้นเลยเขาเรียกนะ

มันเร็วอย่างนี้เลยเวลาบอกมันคึกอะนะ

บ้านไหนเป็นแบบนี้ลองไลน์มาบอกเราได้นะครับ

ด้วยนะครับภาพน่ารักนะครับของน้องหมาการละคร
แต่มันแสดงละครเรื่องอะไรไปติดตามด้วยนะ
แล้วก็รอดูรายการต่อไปด้วยเศรษฐีป้ายแดงค่ะ

บ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกัน
สดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง